ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ คุณผู้ชม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอก

รัฐมวยไทย ไฟเตอร์ เอาละครับ เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากสปปลาว ปัจจุบันอยู่

รักมวยไทยจีม
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว

ข้างหลังของเขาวิคคอร์ด๗๘วินเตอร์ลูซิสและฟรีโดรทุกคนทุกคน

มหาสารคามจากค่ายสิทธิ์ทองปอน ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไฟต์ชนะ หกสิบแปด ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์ Fighting out of the red corner, his professional record seventy-eight win.
มาพิสูจน์ถึงคู่เอกนำรายการครับ
ธนูศึกเล็กออกขวัญเมืองครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
และที่สำคัญครับยอดแสนชัยนี่แตกกำลังเย็บครับ

ซึ่งเข็มละ หนึ่งพัน บาทนี่จะแบ่งฝ่ายละ ห้าร้อย นะครับ
ต่อหนึ่งเข็มสำหรับผู้โดนกระทำแล้วก็ผู้กระทำ
ที่นี่เราให้ทั้งผู้กระทำแล้วก็ผู้โดนกระทำนะครับ
เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่ทำคู่ต่อสู้แตกด้วยนะครับ
เอาละครับคู่เอกนำรายการมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เดชฝั่งโขงศิริลักษณ์มวยไทยยิมครับ
นายเสรีโคตะแสงครับจากสปปลาว
ฟอร์มหลังต้องบอกว่าชนะน็อกรวดเลยครับ
จากค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยที่อุดรโดยคุณผู้ชงกิจขยันครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับธนูศึกเล็กอขวัญเมืองครับ
นายณัฐพงศ์สืบสุนทร จากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
ล่าสุดชนะน็อกเด่นนาโพสอธัญญารักษ์ครับ
ลูกศิษย์ของ อัศวินขวัญเมืองครับ
ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ครับ
ภายใต้สีเสื้อนะครับ สีเสื้อนะครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลนั้นก็คือคุณพ่อนะครับ
ส่วนทางฝั่งของ เดชฝั่งโขงนั้นก็มีคุณผู้ชงกิจขยันนะครับ
รูปร่างเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยครับ
ประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันครับ
ช่วงหลังนั้นจะไปพักแล้วก็ฟิตซ้อมเองดูแลตัวเองนะครับ
ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับที่มอบมาให้เรา
ช่วงหลังนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับโอ้โห
จิ้มลำตัวด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาตรงครับ
เดชฝั่งโขงพยายามจะขยับตบด้วยฮุกซ้ายและสับล่าง
รูปร่างดีครับทางด้านเดชฝั่งโขงชกในน้ำหนักพิกัด
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ธนูศึกเล็กพยายามจะเบียดเข้ามา
ประเภทกล้าแลกกล้าบู กล้าลุยเลยครับธนูศึกเล็ก
ดูครับพยายามจะกระแทกอาศัยความยาวครับเดชฝั่งโขง
กรรมการเบรกเกมและเตือนทั้งคู่ครับ ให้ออกอาวุธครับ
ธนงศึกเล็กตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาตรง
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับธนูศึกเล็ก
ถ้าลูกจังหวะฝีมือไอคิวมวยยังเป็นรองครับ
ฝั่งโขงแต่ลูกแข็งแกร่งครับนักชกจากสปปลาวไม่เป็นรองครับ
ศึกเล็กทิ้งด้วยหมัดขวายังวืดครับแม่

เอาละครับพยายามจะงัดด้วยอัปเปอร์คัตขวา
ธนูศึกเล็กโต้ด้วยแข้งซ้ายหน้า
ลูก ยาวๆครับกระแทกด้วยซ้ายครับ
ตบด้วยฮุกซ้ายระบบป้องกันตัวของทางด้านธนูศึกเล็กอย่างดีครับ
โอ้โหนี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายธนูศึกเล็กมีหมัดฮุกซ้ายที่อันตรายเลยครับ
สวมหมวกกันน็อกแล้วเบียดเข้าหา โค้งเข้าไปตบด้วยหมัดฮุกซ้าย
บริเวณลำตัวสลับใบหน้า วงใน
เลยครับเจอหมัดฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงตามไม่เป็นอะไรครับ
เสียหลักเสียเหลี่ยมนิดนึงครับยังกัดฟันสวนด้วยเข่าซ้าย
พยายามจะหัก วงในฟันด้วยศอกขวาทันทีครับเดชฝั่งโขง
มาแล้วครับแข้งซ้ายหน้าของธนูศึกเล็ก ประเภทท้าดวลชวนแรกครับ
ใส่สีเสื้อเดียวกับเสกสรรอขวัญเมืองจะยอมได้อย่างไรครับ

นักมวยที่จะใช้สีเสื้อของอขวัญเมืองต้องเป็นคนไม่ยอมคนครับ
ตัวนานครับหมดยกที่หนึ่ง ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการผ่านไปแล้วหนึ่งยกครับ ระหว่างธนูศึกเล็กอขวัญเมืองครับกับทางด้านเดชฝั่งโขงศิริลักษณ์มวย
โอ้โห ดูบรรยากาศที่มุมนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเครียดทั้งคู่แล้วนี่ครับธนูศึกเล็ก ตบด้วยหมัดขวาโอ้เจอหมัดขวาสวน แล้วนี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายหน้าสะบัดเลยครับน้ำกระจายและเติมด้วยหมัดขวาโอ้ใจแกเกินล้านเลยครับ
ศึกเล็ก นี่ครับโอ้โหโดนฮุกซ้ายครับ หน้าสะบัดครับ
อื้อหือโดนเข้าไปถึงแค่แค่เอียงนะครับ

เอาละครับมาแล้วครับวงในของทางด้าน
เดชฝั่งโขงครับ นี่ครับ
ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่เร่งครับยกนี้เดี๋ยวดูครับแทงเข่าขวา
ศึกเล็กพยายามจะตั้งแขนสู้แล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับ
อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับศอกซ้ายของธนูศึกเล็กนั้นรออยู่แล้วพยายามจะกดคอของเดชฝั่งโขงไว้
ไม่หนีเหมือนกันครับธนูศึกเล็ก

โอ้โหกระแทกด้วยแย็บซ้ายครับทำลายจังหวะครับสลับแทงด้วยเข่าขวา
วงในพยายามจะขวางไว้ธนูศึกเล็กเสียบด้วยซ้าย

โอ้โหเจอทีบ
โอ้โหนี่ครับก้มแล้วต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วล็อกใน
โอ้แทงด้วยซ้ายครับและแทงด้วยขวาอีกที
พยายามจะเน้นที่วงในครับเดชฝั่งโขง

มาครับ ฟันด้วยศอกขวาแล้วแทงด้วยซ้ายแทงด้วยขวาครับโอ้ย
ธนูศึกเล็กเบียดเข้ามาโอ้กะระยะแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับ
โอ้โดนแต่ละทีเดชฝั่งโขงต้องบอกว่าต้องถอยกรูดครับ
แม่มุมจากมุมหนึ่งมาสู่อีกมุมหนึ่งครับ
โอ้โหดูหัวจิตหัวใจของธนูศึกเล็กแล้วครับ
อ่า ครับเดชฝั่งโขงตั้งหลักตั้งเหลี่ยมได้ใหม่ครับ
พยายามจะเน้นที่วงในอยู่ห่างเจอกำปั้นครับต้องเดินติดตัวเร็วๆครับ

ธนูศึกเล็กพยายามจะกดแขนไว้ไม่ยอมให้เดชพนงทำและ

อ่าธนูศึกเล็กขวางหน้าแล้วตีแปะเข้าไปครับ
ตะโขงวัดระยะครับถีบยัดเข้ามา
หนุ่มศึกเล็กก็ไม่ยอมก็พยายามจะเบียดเข้ามา
ดูจังหวะกะระยะหมัดอยู่ครับ
โอ้โหแล้ว ดูครับแทงขวายาวๆเข้ามาครับนี่ครับ
ต้องใช้รูปร่างสรีระที่ยาวกว่าให้เป็นประโยชน์ครับ

โอ้ยฟันด้วยศอกขวาเลยครับฟันทั้งไหล่เลยครับ
ธนูศึกเล็กขวางไว้ อ่าขวางไว้แล้วพยายามจะเบียด
เดี๋ยวดูการยืนระยะครับ โอ้โห ได้ใจจริงๆครับธนูศึกเล็ก
นี่ครับซ้ายแห่วัดระยะแล้วต่อยขวาแล้วพยายามจะฮุกซ้าย
เอาละครับคว้าได้แล้วครับแต่ตีไม่ได้ครับ
เค้นนานแต่งตัวช้าครับ โอ้โหเข่าลอยแล้วเสียบอีกทีครับ
ซ้ำเข้าไป พยายามจะเน้นที่หมัดครับ
ธนูศึกเล็ก ล็อกใน อ่าแล้วตีด้วย ซ้าย โอ้โหแล้ว อือหือ กรรมการเตือน
เอาละครับว่ากันต่อธนูศึกเล็กพยายามจะเบียดเข้าไป ทิ้งด้วยหมัดซ้าย หมดยกครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ โอ้โหท่านผู้ชมครับสมกับเป็นคู่เอกนำรายการเลยครับ ซัดกันอย่างสนุกดุเดือด ดูครับจังหวะเด้งตี

ครับ โอ้โห แกวัดระยะเลยครับซ้ายนั้นแล้วทิ้งด้วยหมัด
ขวาหน้าสะบัดไปแล้วครับศอกขวาตาม ดูเหลือเกินครับ ดูครับจังหวะฟันด้วยศอกขวา
หมัดกับศอกของธนูศึกเล็กนี่ออกได้ทุกท่านะครับ

มา
นี่เป็นรุ่นน้องของเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ
เข้าวงในครับเดชฝั่งโขงโอ้โหดูความเก่าครับ ธนูศึกเล็กแกกดคออยู่เลยครับ แล้วเป็น
ฝ่ายขยับเข้าไปขวางหน้าธนูศึกเล็กขวางไว้
ขวางแล้วหาเหลี่ยมตัวได้ดีแล้วกดคอไว้เลยครับ
เอาละครับ เจ้าโขงถีบ
หาจังหวะกระแทกด้วยซ้ายและเข้าใน

พยายามจะขย่มพยายามจะกดคอลงมาครับ

วงในพยายามจะล็อกพยายามจะกดคอของเดชฝั่งโขงไว้เลยครับ

หมัดของธนูศึกเล็กแล้วล็อกใน

เจอต้อนครับโอ้ยระบบป้องกันตัวยังดีครับ

ระวังหมัดนี่เจอเข่าเลยครับ
ธนูศึกเล็กแกมาเป็นชุดเลยครับ อือหือ เป็นฝ่าย
เบียดเข้ามาหาธนูศึกเล็กขวางไว้
โอ้แล้วดูครับจังหวะเอาแขนขวาขวางนี่

พยายามต่อยลำตัวสลับใบหน้าโอ้หน้าสะบัดไปเลยครับ

โอ้แกดุจริงครับ
ก่อน ยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ
เสียบซ้ายเสียบขวาแล้วฟันศอกครับ

หรือเปล่าครับดูครับแม่รุ่นพี่นี่แกออกได้จ่าแจ้งเหลือเกินครับ

แม่แล้วขวาคอเจอขวางหน้า
ลูกขวางหน้านี่ต้องบอกว่าแหยงเลยครับทางด้านเดชฝั่งโขง

สลับแทงเข่าครับ โอ้แล้วกันแขนอยู่กดแขนของเดชฝั่งหงอยู่เลยครับ

ต่อยได้สะใจจริงขยับเข้าไป
แล้วเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าขวาง
ใช้แขนขวานั้นขวางไว้เลยครับ
ต้องบอกว่าเจอเบียดเจอบี้เข้าไปแบบนี้ครับ
ดูครับแม่เจอลำตัวครับมีอ่อนแล้วฟันด้วยศอกขวาอีกทีครับ
โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับศอกขวา
จังหวะต่อยลำตัวแล้วก้มลงไปนี่
แทนที่แกจะต่อยหมัดนี่แกเสียบเข่าขึ้นมาเลยครับ

ศอกขวาจากสารคามครับดูครับขวางหน้าอีกดอกและตีกลางแผ่นหลัง
ครบสามยกเรียบร้อยครับ
สำหรับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับในสัปดาห์นี้
ต่อยสะใจจริงครับธนูศึกเล็ก
ดูเหมือนจะไม่พอใจผลงานของตัวเองครับเดชฝั่งโขง

แล้วขวางแล้วนี่ครับจังหวะงัดด้วยศอกครับ
เหมือนจะมีปัญหาบริเวณต้องบอกว่ากระโดงคางหรือเปล่า
ครับ คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
มุมแดงมุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
อัพเซอร์๓รอร์ฟอร์ฟแอคชั่น
ธนูศึกเล็กอขวัญเมือง
คุณผู้ชมครับมวยของเรายังเหลืออยู่อีกหนึ่งคู่นะครับ

เดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันไปพร้อมกันกับรายการ
ไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์